เอาไปดูเรื่องนี้ค่ะ กรณีที่มีคนร้ายไปกระหน่ำยิงเสียเปียก
ในซอยเลยแล้วก็เสียชีวิตทันทีเลยนะคะ
ล่าสุดก็มีการจับตัวผู้ต้องหาแล้วนะคะเป็นอดีตในทหาร
เป็นเพื่อนกันเลยค่ะอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วสาเหตุเนี่ย
รับสารภาพว่ามาจากความหึงหวงมีการด่าทอทะเลาะกันมาตลอดนะคะแล้ว
เก็บเก็บสะสมเอาไว้ในใจสุดท้ายตัดสินใจก่อเหตุค่ะ
นี่แหละค่ะเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ

เหตุการณ์เอาไว้เสียเปี๊ยกตอนที่เดินเล่นแล้วก็โดนยิงรัวรัวรัว
ครั้งเสียชีวิตคาที่นะคะ
เมื่อคืนนี้ศาลจังหวัดสระบุรีอนุมัติ
ออกหมายจับร้อยตรีวิเชียนเข็มกลัดอายุเจ็ดสิบสองปี

คนนี้เป็นผู้ต้องหาฆ่านายสมเพ็ญปุณรัตนกุล
หรือเสียเปี๊ยกเพื่อนบ้านที่อยู่ในซอยเดียวกันนี่แหละนะคะ
เมื่อช่วงเช้าตำรวจนำตัวผู้ต้องหามาสอบปากคำเพิ่มเติม
ก็รับสารภาพบอกเป็นคนลงมือยิงจริง
มาจากความแค้นส่วนตัวเพราะว่าผู้ตายใช้คำพูดหยาบคายด่าทอเป็นประจำ
เนื่องจากว่าเขาบอกว่าผู้ตายเข้าใจผิด
คิดว่าเขาเนี่ยไปจีบผู้หญิงคนนึง
ซึ่งผู้หญิงคนนี้มีความสนิทสนมกับเสียเปี๊ยกเป็นพิเศษ
ก็เลยไม่พอใจนะฮะทุกครั้งที่ผ่านมาหน้าบ้าน
ก็จะมีการพูดจาถากถางต่อว่า
จากตรงจุดนี้เขาบอกเขาเก็บความแค้นสะสมมานานกว่าปีนึงแล้ว
แล้วทนไม่ไหวตัดสินใจลงมืออย่างที่เราเห็นกันนะคะ
เพราะว่ามีการโต้เถียงแล้วก็เกิดอารมณ์โมโหขึ้นค่ะ
มีการหึงหวงกันไหม จริงๆแล้วมันอย่างนี้ ผมเก็บบัตรเครดิตของครูได้คนหนึ่งทีแรกผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นครู ผมก็ถามหาตามหาจนเจอ ผมก็เป็นคนเอาไปคืนเอง ตั้งแต่นั้นมาครูนั้นเจอผมไหนก็ อืม อืม อืม
สวัสดีคุณลุงพูดจาเพราะลุงจะไปไหนคะ
บางครั้งก็มีแบบพูดเล่นพูดหัวอะไรอย่างเงี้ย ผมจะไป
ข้าวไปกินก๋วยเตี๋ยวเขาก็ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็คงไม่ได้เข้าหลายๆครั้งเขาก็คงคิดว่าผมมีอะไรกับกู
ครูคนนี้เขาไม่มีผัวเขาเป็นกิ๊กกัน อ๋อ เป็นกิ๊กกับคนตายเนี่ยนะ เออแล้ว เขาคิดว่าผมคงมีอะไรกับครู
ผมโอ้โหผมเจ็ดสิบกว่าแล้วผมไม่ลุกแล้ว
ในทหารเก่าอะค่ะคุณนัทพงศ์ก็ใช้ปืนเป็น

แล้วก็โดนต่อว่าก็ เลยเก็บความแค้นเก็บเก็บเก็บเก็บเก็บไว้คืองี้
คือเราก็ฟังท่านได้นะแต่ว่าคนตายพูดไม่ได้ไง
ใช่อันนี้ก็เป็นมุมที่ทางผู้ต้องหา
ก็ให้ข้อมูลกับทางตำรวจ
ภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดสะแก้ว
ก็บอกว่าคือหลังจากเกิดเหตุเนี่ยตำรวจเนี่ย
ได้เชิญร้อยตรีวิเชียนมาสอบสวนแล้วตอนสอบสวนเนี่ย
ก็พบพิรุธหลายอย่างจนทราบเบาะแสก็เลยรวบรวมพยานหลักฐาน
และแถมยังได้ผลตรวจจากนิติวิทยาศาสตร์
พบว่าคนนี้เป็นคนลงมือก็เลยอนุมัติหมายสาร

แล้วก็เจอของกลางเป็นปืนจริงสิบเอ็ดมิลลิเมตรหนึ่งกระบอก
สุดท้ายรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
ไม่ประสงค์มาแสดงตัวร่วมแถลงข่าว
และไม่ประสงค์ขอทำแผนก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
ส่วนสาเหตุการฆ่านั้นผู้ต้องหารับสารภาพว่าเป็นเรื่องส่วนตัวก็จะต้อง
นำตัวผู้ต้องหาฝากขังส่งสารสระบุรีต่อไป
ข้อหาความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธปืน
ในเมืองหมู่บ้านหรือสาธารณะ